แพ้แล้วผ่านแต่อันนี้คุณผู้ชมค่ะผิดแล้วผ่านค่ะ
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณห้าสิบหกปี
และบีบแตรประหนึ่งว่าจะให้คุณลุงอายุห้าสิบหกปีหลบจากทางเท้า

คุณลุงไม่หลบคุณลุงก็เลยถามกลับไปว่าจะบีบแต่ทำไม

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูตามภาพให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ
นี่สิ่งที่คุณลุงที่เดินอยู่บนทางเท้าได้คำตอบนะคะ
อันนี้ขามาก่อนอันนี้ขามาก่อนคุณลุงพูดไปแล้วนะ
คุณลุงแกยืนรออันนี้เนี่ย คุณลุงเนี่ยยืนรอเพื่อที่จะขึ้นรถเมย์
เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมผู้ชายสองคนขี่มาบนทางเท้า
จังหวะที่ผ่านตัวคุณลุงคุณลุงพูดว่าจะบีบแต่ทำไม
เลยไปแล้วนะขี่กลับเลยค่ะย้อนสอนกลับมา
คุณลุงก็ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะแล้วโดน เนี่ยเนี่ยอันนี้ดูภาพแรกก่อนนะ
เนี่ยนะ เออบีบทำไม อ่า พักหนึ่ง บีบทำไม อ่า กะจะให้หลบ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งกลับมาคุณลุงเนี่ยอ้าวดูสิ
ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยล้มทั้งยืนเลยนะคุณผู้ชม
หลังจากที่เกิดเหตุในวันเดียวกันคุณลุงคนที่ประสบเหตุ
ก็คือคุณลุงสะสวสุช่ำชองยนต์อายุ ห้าสิบหก ปีเป็นผู้เสียหาย
ผู้ก่อเหตุพร้อมที่จะชดเชยค่าเสียหายให้ ห้าพัน บาทแล้วจบเรื่อง
แต่คุณลุงบอกว่าผมไม่ยอมหรอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คือหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป
ประเด็นที่ชาวเน็ตเขาตั้งขึ้นมาก็คือว่า
ลักษณะแบบนี้คุณขับเลยไปแล้ว
แล้วคุณขับกลับมาแบบตั้งใจเนี่ย

เข้าข่ายฆ่าโดยไตรตรองหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจแจ้งข้อหาหนักไปเลย

แต่ว่าเอาล่ะตำรวจเองก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นคดีความ
ก็เลยพยายามเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกลเกลี่ย
แต่คุณลุงบอกว่าไม่ยอมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้ชาวเน็ตเขากดดันตำรวจ
บอกว่าเห็นชัดเลยป้ายจราจร ยี่ห้อรถอะไร
คือเห็นชัดเลยเพราะฉะนั้นไม่ยากที่จะติดตามตัว

ชื่อว่าประเสริฐแซ่อึ้งเขาโพสต์คลิปอันนี้แหละ
พร้อมกับข้อความบอกว่าขี่บนทางเท้า
บอกว่าบีบแร่ทำไมขี่ย้อนสอนกลับมาชนเลยครับ
น้องชายเพื่อนครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คือคุณลุงตอนที่โดนชนเนี่ย

พอได้คลิปนี้มาก็เลยเอาให้น้องชายเพื่อนไปโพสต์ให้
น่าสงสารนะแล้วคนเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าตัวเองผิดเหรอ

ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ขี่บนฟุตบาทนะ